ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมคนหลายร้อยนายนะครับรวมถึงรถ กว่าสามคันนะครับได้ทำ
ที่ตำรวจเพื่อให้ปล่อย
ตัวแกนนำรวมถึง มวลชนที่มา

ได้ พยายามเจรจากับ

พยายามที่จะรายงานเข้ามาแต่อาจจะติดขัดเรื่องของเสียง

แล้วด้านหลังนะฮะที่เห็นเป็นแสงไฟอยู่ข้างหลังสูงของกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นี่คือรถฉีดน้ำแรงดันสูง
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเหมือนกับจุดแยกเฉลิมเผ่า
ที่ตอนเจ้าหน้าที่เดินกระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อย
นี่คือจุดที่ต่อเนื่องจากแยกประทุมวันนะฮะ
แล้วยังมีผู้ชุมนุมมาปักหลักอยู่ที่สะพานหัวช้าง
เจ้าหน้าที่ก็ขอกระชับพื้นที่เข้ามาลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าจากแยกประทุมวันเลี้ยวขวา
ก็จะเป็นสะพานหัวช้างก็คือจุดนี้นะคะ
ตามภาพบรรยากาศสดตอนนี้นะคะ

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เดินเรียงแถวเป็นหน้ากระดาน

แล้วก็เดินเรียงแถวประจันหน้าเข้ามาเพื่อกระชับพื้นที่
เพื่ออยากจะให้มวลชนที่ยังคงอยู่กันที่บริเวณสะพานหัวช้าง
นี่ค่ะเริ่มเดินเร็วขึ้นนะคะไม่ใช่แค่เดินช้านะคะ

ส่วนอีกมุมหนึ่งนี่คือภาพสด ภาพสดจากผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ การวิ่งเลยนะคะ ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าการรายงานของสื่อมวลชนในตอนนี้

เรื่องของสัญญาณอาจจะติดขัดเล็กน้อยนะคะ

อีกมุมหนึ่งก็จะเห็นภาพอีกด้านหนึ่งนะฮะ
ที่เราก็ให้ท่านดูสดนะครับ

อีกด้านหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็พยายามเดินกระชับพื้นที่เข้ามา

ทีมข่าวของเราก็ต้องวิ่งนะคะ
นี่นะคะเราเห็นภาพผู้สื่อข่าวของเราอยู่ด้วย

ส่งสัญญาณเสียงนะคะจากทางเจ้าหน้าที่ด้วย
ลักษณะก็เหมือนกับตอนที่เข้ามาที่พื้นที่แยกประทุมวันนะฮะ

ก็จะเดินเข้ามาทีละห้าเมตรสิบเมตร

ครับตอนนี้นะครับ ทางทีมข่าวอยู่หลังแนวของทางตำรวจแล้วนะฮะ

ทุกคนต้องหลบมาอยู่หลังแนวกั้นของทางตำรวจนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทุกคนต้องอยู่หลังแนวกั้นของทางตำรวจนะครับ
เดี๋ยวมาหลบกันทางนี้นะฮะ

ได้พยายามพยายามกระชับพื้นที่นะครับ
และขอให้สื่อมวลชนทุกคนอยู่หลังแนวกั้นของเจ้าหน้าที่นะครับ

ยังไม่แยกย้ายกลับไปครับ
หนึ่ง

ต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดนะครับ

บริเวณด้านซ้ายมือนั้นตรงนี้นะฮะก็ยังคงมีรถ
รถสลายการชุมนุมนะฮะ
ที่จะมีอาจจะมีการฉีดน้ำแรงดันสูงออกมานะครับ ซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับขอให้สื่อมวลชนนะฮะอยู่หลังแนว
และตอนนี้คือขยับถอยนะครับเดี๋ยวเราต้องถอยล่นมาทางด้านนี้นะครับ
เพราะว่า แนวกั้นของทางตำรวจทางตำรวจนะครับ
ขอให้สื่อมวลชนทุกคนอยู่หลังแนวกั้นนะครับ เพราะสื่อมวลชนไม่ใช่ผู้
ไม่ใช่คู่ขัดแย้งของทางตำรวจนะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับ

ซึ่งทางตอนนี้นะครับ ทางตำรวจขอให้ ทุกคนอยู่หลังแนวกั้นนะครับ
แล้วก็ยึดพื้นที่ กระชับพื้นที่ไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้ เรียกได้ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เดินหน้ากระชับพื้นที่ที่จะเข้าควบคุมพื้นที่ตอนนี้ทำให้ ทางเจ้าหน้าที่นะครับ
กระชับพื้นที่มาถึงบริเวณเลยสี่แยกพญาไทยมาแล้วนะ
การไล่ต้อนเพื่อเคลียร์พื้นที่ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเจ้าหน้าที่นะครับ
คือส่วนหนึ่งเนี่ยต้องการให้ตำรวจได้เปิด ซึ่งในตอนนี้นะครับที่
คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับจะมีทาง นายการุณโหสกุลนะครับ
ที่อยู่ในแนวของสื่อมวลชนด้วยนะครับนี่เป็น ท่านสสของเรานะครับ
นายการุณโหสกุลนะครับที่ อยู่บริเวณแนวที่ทางตำรวจนะครับ
พยายามที่จะกระชับพื้นที่มา ฉะนั้นนะครับ ทางตำรวจนะครับต้อง
ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดด้วยการกระชับพื้นที่ให้ได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เนื่องจากมีผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับยังคง
ไม่แยกย้ายที่จะกลับบ้านไปนะฮะ
ซึ่งในตอนนี้นะครับแนวกั้นของทางตำรวจนะครับ
ยาวมาถึง เลยสี่แยกพญาไทมาแล้วนะครับ นี่เป็นแนวกั้นของทางตำรวจครับ
ตอนนี้หยุดอยู่บริเวณ เลยสี่แยกมาแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ครับ
ทางตำรวจนะครับ ได้วางโล่ลงแล้วนะฮะ
โดยทางตำรวจนะครับไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้มีอาวุธอื่นนอกจากโล่เลยนะครับ
นี่เป็นภาพสดสดที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นะครับ ตอนนี้ได้กระชับพื้นที่
เข้าควบคุมพื้นที่เลยสี่แยกพญาไทยมาแล้วนะฮะ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมตอนนี้ได้ถอยล่นไป
เรียกได้ว่าตอนนี้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะที่จะสามารถเข้ากระชับพื้นที่ได้นะฮะ
ครับเรียกได้ว่านะครับซึ่ง
ในเวลานี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ได้หยุดอยู่บริเวณเลยสี่แยกพญาไทยครับเรียกได้ว่า
ใกล้จะควบคุมพื้นที่ได้จนจะถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยตอนนี้ก็ถอยล่นออกไปแล้วนะฮะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้ก็ได้เก็บ ได้อ๋อขออภัยครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะขยายแนวแนวกั้นนะครับ
ซึ่งจนกว่าจะมั่นใจและได้รับรายงานจากทุกจุดนะครับ
ว่าสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ได้ครบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าก่อนหน้านี้ที่ทางเจ้าที่ตำรวจยังต้อง
ดำเนินการมาตรการนี้อยู่เนื่องจากมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางคนนะครับ
ยังไม่ถอนยังไม่แยกย้ายที่จะกลับบ้านไปนะครับทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
จะต้องเข้าเคลียร์พื้นที่และควบคุมพื้นที่ให้ได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
และนี่เป็นภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ทางตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ลดโล่ลงแล้วนะครับ
ซึ่งไม่มีอาวุธอื่นนะครับนอกจากโล่กำบันที่จะใช้ในการเข้าดันและกระชับพื้นที่มวลชนเท่านั้นนะครับ
วิธีการก็คือจะใช้แค่การดันดันดันอย่างเดียวนะครับเพื่อให้พื้นที่ที่ต้องการเนี่ยสามารถเข้าควบคุมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เดี๋ยวตอนนี้ทางตำรวจนะครับจะรอการสั่งการจากผู้บังคับบัญชานะครับ ว่าจะให้ดำเนินการมาตรการใดต่อไปนะครับ
ครับซึ่งทางตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝุงชน
สถานการณ์จุดสะพานหัวช้างนะครับ ใช่ค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ามากระชับพื้นที่ผู้ชุมนุมที่
ถอยร่นไปแล้ว ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ผลักดัน
แล้วก็ควบคุมพื้นที่ตรงนั้นได้แล้วนะคะ ส่วนสถานการณ์ต่าง
ค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไรตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตอบได้นะฮะ
ทางตำรวจเองก็ยังไม่ได้แถลงอะไรออกมาเพิ่มเติมนะครับ